มาดูเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมครับ
หลังจากคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่า
ร้อนถึงคนที่ดูแลอู่เรือเลยบอกไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลย
จะดูแลจะไปล้างคราบเลือดยังไง
ไม่อย่างนั้นโดนเจ้าของเรือด่าเอานะเพราะว่า
ล้างยังไงให้มีคราบวายเหลืออยู่อะ เออ เออ
หลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์รับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่า
เขาเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับอู่จอดเรือเอกชน
ที่ช่วยกันปกป้องช่วยเหลือคนบนเรือด้วยการทำลายหลักฐานบนเรือ
คุณอาจบอกมีการทำความสะอาดล้างภายในเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุทั้งหมด
ก่อนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะมาตรวจสอบเรือ
คุณสุรัตน์สกุลสรรเนี่ยนะ
ออกมาโต้คุณอัดเลยบอกยืนยันเลยนะ เรือลำนั้นไม่เคยถูกล้างหรือว่าทำความสะอาดใดๆเลย ตั้งแต่กลับมาถึงอู่ก็ไม่มีการล้างคราบเลือดบนเรือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะถ้ามีการล้างเรือจริงเนี่ย เขาคงโดนเจ้าของเรือด่าเช็ดอืม
เพราะล้างยังไงถึงไม่สะอาดยังมีคราบวายเปื้อนที่ขอบเรืออยู่เลย
แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าบนเรือไม่มีคราบเลือดแต่มีแค่คราบวายบนเบาะด้านขวาเท่านั้นครับ
ไม่มีครับมีแต่คราบวายตรงตรงขอบด้านขวาของเรือ แค่นั้นเองที่เห็นคราบเลือด
คราบเลือดเนี่ยจากบาดแผลที่ที่ผมเห็นนะครับถ้าแผลขนาดนั้นในเลือดผมว่าไม่น้อยเลยล่ะ
ถามว่าจะทำความสะอาดยังไงในระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นยังไงก็ไม่หาย ครับ
แต่ผมยืนยันครับการันตีเลยว่าทางเราไม่มีการล้างแน่นอน ไม่มีการล้างแน่นอนครับ ไม่มีการล้างแน่ ยัน

มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับทนายเดชาบ้างฮะ

ล่ารายชื่อสอบมัญญาทนายความเขาต้องการเนี่ย หก เออ เจ็ดพันห้าร้อย รายชื่อพี่ปุ้ยฮะ
ลงรายชื่อไปแล้วประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรนะ

ใครก็ตามที่ใช้สื่อออนไลน์มาชักชวนทำให้เขาได้รับความ
เสียหายเดี๋ยวเถอะเขาจะดำเนินคดีกับคนที่ชักชวนคนที่
กระจายข่าวและคนที่ลงชื่อถอดถอนเขาจากการเป็นทนายอย่าง
ถึงที่สุดเลยครับเพราะทนายไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการ
เมืองจะมาล่ารายชื่อถอดถอนทางสื่อออนไลน์แบบนี้ไม่มีกฎหมายรับรองครับ
ส่วนทนายอีกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณตังโมแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้
คนคนนั้นเป็นหนึ่งในกุญซือทีมกฎหมายของคุณแม่แตงโมด้วยก็คือชุดที่คุณสสเต้มงคลกิจเนี่ยแต่งตั้ง
ล่าสุดโบกมือลาสสเต้แล้วนะ อ้าว
นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทนายโถอะ วันก่อนยังเป็นตัวตั้งตัวตีออกมาอยู่เลย

เขาบอกว่าเขาถอนตัวยุติบทบาทตัวเองแล้วครับแล้วจำได้ใช่ไหม
ก่อนอันนี้มันจะมีการเล่านิทาน

ยุติแล้วฮะยุติการเล่านิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้ว
และไม่ขอพูดถึงคดีคุณแตงโมอีก
เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะอะไรไปฟังทนายโถหน่อยฮะ
หลังจากที่สสเต้มงคลกิจแต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษาคดีแตงโม
ผมเจออะไรหลายอย่างนะผมบอกแล้วว่า
เมื่อวานนี้ตอนเช้าผมเจอสิ่งที่เล่นลับกับตัวเอง

ประตูบ้านห้องครัวผมนั้นล็อกเอง
ผมก็ขนลุกเลยนะครับ
โหอะไรกันนี่ เครื่องปรินเตอร์ปริ้นเอง
คิดดูสิครับ อยู่ดีๆคือปรินเตอร์ทำงานเอง

ผมให้คำแนะนำแล้วก็ฝากเตือนไปคนที่มาเกี่ยวข้อง
คิดไม่ดีต่อคดีน้องแตงโม
คิดช่อฉน คิดแสวงหาผลประโยชน์

พวกนี้จะไม่ตายดี

วันนี้พูดในวันที่หกมิถุนาสองห้าหก
ใครเคยทำหน้าที่อะไรแล้วทำให้ดีเนี่ย

เป็นประสาทเอง คอยดูนะครับ
คนที่เคยดีมีชื่อเสียงก็จะล่มจม นะ ไปวอดเอง นะผมบอกเลยคดีแตงโมเนี่ยเฮี้ยนมาก วิญญาณน้องเขาเฮี้ยนมากเลย

เห็นบอกว่าประตูบ้านก็ล็อกเอง
ที่เขาบอกว่าใครมายุ่งเกี่ยวกับคดีคุณตังโม
เจ็บตัวทุกรายนะฮะ ค่ะ

ค่ะตามกันต่อยาวเลยนะ

อายการที่บอกว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันนี้

คุณอัจฉริยะจะพาคุณแม่ทัวร์
ไปร้องเรียนนะครับไปเรียกร้องเรื่อง